เราไปต่อกันที่ฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับเย็นนี้มีซุปเปอร์บิ๊กแมทเลยนะครับ
บุรีรัมยูเนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ก็ถือว่ามีให้ชมหลายคู่เลยนะครับ วันนี้แต่ ว่า คู่ที่ สำคัญครับ มือโรย มาลูกนี้ก็ ยังติดธ นาเศษ
ก็คือ คู่นี้แหละครับ บุรีรัมย์ พบเมืองทอง เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับอะ ดู ช้าครับโดน เข้าข้างหลังผู้สินไม่ว่า อะไรครับ
เจ้าถิ่นของอเล็กซันเดอร์กามานะครับพาปราสาทสายฟ้าทำผลงานร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดบุกถล่มแพร่ยูไนเต็ดสามต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีม เอฟ เอ คัพได้สำเร็จนะครับ
ทำให้ชนะคู่แข่งเป็นนัดที่หกติดต่อกันรวมทุกรายการตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงในลีก
ความพร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นเดิมๆนะครับอย่างดีเกาแล้วก็นิรันดร์มีมากนะครับ
มีอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีคาดว่าจะได้พีรดลฉ่ำรัศมี
ผ่านความฟิตกลับมาลงสนามอีกครั้งรวมถึงสุภโชคสารชาติแล้วก็
รัตนากรใหม่คามิที่พ้นโทษแบนกลับมานะครับ
ส่วนแกนหลักที่เหลือก็ยังอยู่กันครบทั้งสุภชัยใจเด็ด
เรบินซูลาก้าแล้วก็ซา เบลโร ชาครับ ปฐม ชัยเส สกุลนะครับ
ก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ก็เก็บชัยชนะมาสามนัดติดต่อกันนะครับ
เกมนี้ก็จะไม่มีสุพรปีนัตตากาโพแบ็คขวาที่ติดโทษแบนนะครับ

เคยพบกันมา สามสิบสาม นัดรวมทุกรายการนะครับ
เป็นบุรีรัมยูเนเต็ดที่เหนือกว่าชัดเจนนะครับ
ชนะไปถึงสิบหกเสมอสิบส่วนเมืองทองนั้นก็ชนะได้หกนะครับ
บุรีรัมย์นั้นยิงได้สี่สิบสี่ลูกแล้วก็เสียยี่สิบแปดประตูนะครับ
แต่ว่านัดล่าสุดที่พบกันนั้นเป็นบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
เปิดบ้านชนะเมืองทองยูเนเต็ดไปสองต่อศูนย์นะครับ

มาริโอยูรอฟสกี้คุมเมืองทองยูเนเต็ด
ไม่แพ้บุรีรำนะครับในฤดูการที่แล้วนะครับ
ทั้งเย่าแล้วก็เยือนเริ่มจากบุกชนะสามต่อสอง
ต่อด้วยเปิดบ้านเสมอสองต่อสองนะครับ
ครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูเลยนะครับ
ส่วนอีกคู่นะครับการท่าเรือพบกับทางชมบุรี
สิบแปดนาฬิกานะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับห้านะครับ

ความพร้อมก็ไม่มีการเอาดินธวศักดิ์ที่เจ็บอยู่แล้วนะครับ
แต่ข่าวดีเซเกลซัวเรสพ้นโทษแบนกลับมา

เช่นเดียวกับโกซุนกีเดบิดโอเชล่าแล้วก็เนลสันโบนิยานะครับ ส่วนทีมเยือนชลบุรีอันดับเจ็ดครับล่าสุดเปิดบ้านถล่มอุดรธานี เอฟ ซี สี่ต่อศูนย์นะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสอง ทีม เอฟ เอ คัพแต่ผลงานในลีกถือว่าไม่ดีนักเมื่อห้านัดที่ผ่านมาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นความ
พร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานพานุพงศ์พลซาที่มีอาการบาดเจ็บ
นอกนั้นอยู่กันครบทั้งวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
จิดี้ดันยุคแล้วก็เดนิสมูลิวโลนะครับ
สถิติพบกันห้านัดหลังสุดการท่าเรือดีกว่านะครับ
ชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งไม่แพ้ชนบุรีนะครับ
ฤดูกาลที่แล้วพบกันเป็นการท่าเรือนั้น
บุกไปชนะสองต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านชนะสองต่อหนึ่งนะครับ

ส่วน ทางการท่าเรือแล้วก็ชมบุรี สิบแปดนาฬิกา
แล้วก็บุรีรำกับเมืองทอง สิบเก้านาฬิกานะครับ
ก็ติดตามกันได้ครับในการแข่งขันฟุตบอลไทยนะครับแต่ว่า